คุณผู้ชมรู้จักวัดป่าธรรมคีรีไหมคะ พระคมเคยได้ยินชื่อนี้ไหมคะ
คือเมื่อวานนี้มีข่าวว่าพระคมแล้วก็เจ้าอาวาส แอบไปศึก
แล้วหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็มีข่าวกระแสข่าวบอกว่ามีการสั่งให้ตรวจสอบเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของบัญชีในวัด
หลายคนบอกอย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลยเพราะว่าหลายคนเองก็ศรัทธาเริ่มใส่ในตัวพระคมเนาะ สายพระป่าพระปฏิบัติใช่ไหมฮะ
อะอย่างที่คิดค่ะคุณผู้ชมวันนี้ช็อกกันทั้งบางนะคะตำรวจจับตัวได้แล้วด้วย อืม
จับตัวอดีตพระคมจับตัวอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีและน้องสาวอดีตพระคม
ข้อหายักยอกเงินวัดหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าล้านบาทค่ะ นี่เงิน บริจาคทั้งนั้นเลยนะโอ้ โห จะ แน่ใจได้ หรือ
ชาวโบ้นชาวบ้านเนี่ยเขาบริจาคเงินมาให้มาสร้างเจดีบูรณปฏิสังขรณ์วัด
เอาไปใช้ส่วนตัวกันหมดเลยค่ะ ผู้บัญชาการกองบังคับการปราบปรามพร้อมด้วยรักษาราชการแทน
ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ ร่วมกันแถลงผลจับกุมผู้ต้องหา สาม คน
นายคมคงแก้วหรืออดีตพระวชิรยานโกศล สามสิบเก้า ปี
ประธานสงฆ์วัดป่าธรรมคีรี นายวุฒิมาเถาหมอหรือพระมหาวุฒิมาเถาหมอ พระหมอ
เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีเป็นอดีตแล้วนะคะ และนางสาวจุธาทิพย์ภูบดีวโรชุพันธ์
อายุสามสิบห้าปีน้องสาวอดีตพระคมสามคนนี้ร่วมกันยักยอกเงินวัดมาเนี่ย
ร้อยแปดสิบ กว่าล้านบาทค่ะ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับในสี่ข้อหาทั้งสามคนนะคะ
คือเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริต สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริต
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและรับของโจร ตำรวจบอกว่าไปจับตัวในคมได้เนี่ย
ในพื้นที่กรุงเทพ อดีตเจ้าอาวาสเนี่ยไปจับได้ในพื้นที่โคราช
และน้องสาวของในคมเนี่ยจับได้ที่คอนโดในย่านนนทบุรี ก่อนหน้านี้กองบังคับการปราบปรามเขาได้รับการประสานมานะคะ
จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้ตรวจสอบความประพฤติของพระอาจารย์คม
ประธานฝ่ายสงฆ์ของวัดป่าธรรมคีรีหลังสงสัยว่ามีการทุจริตเงินวัด
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบภายในวัดแล้วก็เจอว่าพระอาจารย์คม
ซึ่งเป็นคนดูแลการใช้จ่ายเงินต่างของวัดเนี่ยร่วมมือกับพระหมอเจ้าอาวาสของวัด
เอาเงินที่ญาติโยมเขาบริจาคด้วยใจบุญด้วยจิตศรัทธาเนี่ย
ที่จะให้ทำบุญสั่งเจดีโครงการต่างๆ ไปใช้ส่วนตัวค่ะ
และเอาเงินสดไปมอบให้กับน้องสาวคือนางสาวจุธาทิพย์
เข้าบัญชีธนาคารเอาไว้ด้วย
รวมเงินแล้ว๑แปดสิบกว่าล้านบาท

ตำรวจไปตรวจค้นคอนโดของนางสาวจุธาทิพย์นะคะ

เงินสดสดห้าสิบเอ็ดล้านบาทค่ะ อยู่ในกระเป๋าเดินทางกับลังโฟมนะคะโอ้โห
เนี่ยตำรวจเปิดอย่างนี้เลยอะ นอกจากเจอเงินสดห้าสิบเอ็ดล้านแล้ว
ไปตรวจสอบบัญชีอยู่ในนั้นอีกกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทค่ะ
เนี่ย ตำรวจอายัดเงินเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ
ทั้งสามคน สารภาพ ว่าเอาเงินวัดออกมาจริง
ช็อกกว่านั้นอีก ฮะทำไมฮะ
อดีตพระวิปัสนากรรมฐานอดีตพระคมที่หลายคนเริ่มใส
สารภาพเพิ่มเติมด้วยว่านอกจากยักยอกเงินวัดแล้ว
เสพเมถุนคากุฏิวัดเลยค่ะ

ซึ่งเอาจริงเท่ากับว่าเขาไม่ได้เป็นพระแล้วนะ
เพราะอาบัติปราชิกตั้งแต่คุณเสพเมถุนแล้วอะ
นี่คือพระนักวิปัสสนาที่หลายคนคือเลื่อมใสศรัทธามากด้วยนะ
นี้คือยุคอะไรลองฟังตำรวจแถลงดูนะคะ อย่าคิดว่าไม่เป็นไร
สอบถามนะครับ ก็มีการยักยอกมาจากเงินที่ทางวัด

หรือโครงการต่างของวัดซึ่งมีหลายโครงการนะครับ
ก็มีการมีการเบิกถอนมาจากเงินของของบัญชีวัด
ซึ่งวัดโดยปกติวัดก็จะมีบัญชีส่วนตัวของของทางวัดอยู่แล้วนะครับ
ที่เรา ตรวจสอบพบเนี่ยก็พบว่า
ในคมกับพวกเนี่ยนะครับในในขณะที่เป็นพระเนี่ยก็มีพฤติกรรม
พฤติกรรมในลักษณะของ ชอบ บุคคลเพศเดียวกันนะครับ
คือพฤติกรรมชายรักชาย นะครับก็ คือนอกจาก ในคมกับ
แล้วก็มีพระรูปอื่นด้วยนะครับก็ รวมแล้วก็ประมาณสี่รูปครับ สี่รูปเหรอฮะ พระ สี่รูป
ด้านนายอินทพรจันเอี่ยมรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็บอกนะคะว่ามีคนร้องเรียนมาให้
พฤติกรรมพระทั้งสองรูปนี้ก็คืออดีตพระคมกับอดีตพระหมอนี่แหละ
เรื่องการประพฤติผิดพระธรรมวินัยแล้วก็การเสพเมถุน
การบริหารเงินวัดไม่โปร่งใสจนเจอว่าทำจริง
มันเป็นความสมัครใจนะครับ
ท่านจะไปลาศิกขากับพระรูปใดก็ได้ที่วัดใดก็ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ทราบว่าท่านได้ไปลาศิกขาพร้อมกันหรือไม่นะครับ
เพียงแต่ว่าเราได้ทราบจาก เจ้าคณะผู้ปกครองว่า
พระ ดังกล่าวเนี่ยได้ได้ลาสิกขาแล้ว
จึงมาดำเนินการในเรื่องของการตั้งรักษาการ
เจ้าวาดวัดป่าธรรมคีรีเพื่อตั้งกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับ
ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วในเบื้องต้น
ซึ่งอาจจะมีการเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินของวัดเพิ่มเติม
ด้านผู้บัญชาการกองบังคับการปราบปรามยังเปิดเผยด้วยว่า
ตอนนี้ทั้งสามคนอยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจ
เพื่อขยายผลตรวจสอบค้นหาพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมนะคะ
ประจบประแจงคฤหัสนับญาติเฉพาะกับคนรวย
พูดจ๊ะพูดจ๋าพระแบบนี้ให้รู้ไว้เลยค่ะว่า

แล้วก่อนหน้านี้มีการโพสต์คำสอนของอดีตพระอาจารย์คมตอนหนึ่งด้วย
เขียนบอกว่าคนมารยาสาไถมีมาก
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
คนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากนะครับ

อัตมาก็เตือนแล้วเตือนให้พวกโยมระวังอัตมา

ช็อกช็อกจริง